ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้ว สิบเก้า กรกฎาคมจะมีการโหวตรอบสอง
เลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณพิธาจะผ่านด่านโหวตรอบสองได้หรือไม่
ต้องมีปัจจัยอะไรอยู่บ้างและด่านเหล่านี้จะเป็นด่านยากแค่ไหน
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ก็ต้องตามเรื่องก่อนการเมือง
เป็นสัปดาห์ที่เราต้องลุ้นกันอีกรอบหนึ่งว่า
คุณพิธาจะผ่านด่านได้ไหม ในการโหวตรอบสอง
แต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนั้น ต้องลุ้นกันตรงนี้ก่อนว่า
จะส่งคุณพิธาโหวตรอบสองได้ไหม
เพราะอะไรครับ เพราะขณะนี้ ประธานสภาคุณวันนอร์
กำลังหารือกับฝ่ายกฎหมายอยู่ ว่าการเสนอชื่อโหวตคุณพิธาเนี่ย
เป็นญัตติไหม ถ้าเป็นญัตติ ก็จะมีสว ทักท้วงว่า
ญัตติที่แพ้ไปแล้วถือว่าตกไปแล้ว
จะนำมาโหวตอีกไม่ได้ ตามข้อบังคับ ของสภา
เราก็เลยได้เห็นหัวข่าวว่าสวลั่นชื่อพิธาตีตกแล้ว
ดันทุรังระวังมีคนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ถามว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง แนวโน้มน่าจะออกมาว่า
เป็นข้อบังคับที่นำมาใช้สำหรับการโหวตเลือกนายกโดยเฉพาะ
ฉะนั้นจึงขึ้นอยู่กับท่านประธานจะประธานสภาจะอนุญาต
หรือไม่อนุญาต ให้โหวตรอบสอง
แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วไม่มีปัญหาครับ
ประธานวันนอร์ก็จะเปิดให้มีการโหวตรอบรอบสอง
แต่ว่าประเด็นที่ซ้อนเข้ามา

จะมาจากการเห็นพ้องต้องกันของทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาลไหม
โดยเฉพาะพักเพื่อไทย
เพราะว่าเมื่อเช้านี้มีข่าวว่าเพื่อไทยแบะท่าที่จะเห็นต่าง

แล้ววันนี้ประมาณห้าโมงเย็น
พัก แปดพักเขาจะนัดหารือกัน

เพื่อจะให้ได้ข้อยุติ ว่าจะเอายังไง จะส่งพิธาต่อ หรือพอแค่นี้
นี่เป็นทิศทางและเป็นเรื่องของแปดพัก
ก้าวไกลลุ้นมติแปดพรรคหวั่นผิดกฎหมายถ้าดันซ้ำ
ถัดมา ถ้าส่งโหวตต่อ ก็ต้องลุ้นอย่างที่เคยบอกก็คือว่า
ในการโหวตรอบสองวันที่สิบเก้า จะได้เสียงเพิ่มขึ้นมา มากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะจะมีเสียงสวที่งดออกเสียง เปลี่ยนใจมาลงให้ได้สักกี่คน
แล้วถ้าโหวตวันที่สิบเก้ายังไม่ผ่าน เราก็ได้เห็นหัวข่าวนี้ตามมา
พิธายอมถอยถ้าไม่ไหว ให้เพื่อไทย

โดยมีก้าวไกลร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม
พูดง่ายก็คือรถคันเดิม
ผู้โดยสารคนเดิม

อันนี้เป็นเรื่องที่พัก แปดพัก เขาเห็นชอบตรงกันแล้ว
ถามต่อมาว่าแล้วถ้าเพื่อไทย
มาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแล้วส่งเศรษฐาทวีสิน ขึ้นเป็นนายกแล้วไม่ผ่านอีก จะทำยังไง
ไม่ผ่านแล้วจะมีเสียงต่อรองกับจากสวว่า
ต้องไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล เขาถึงจะโหวตให้คุณเศรษฐา
อ้าวแล้วจะเป็นยังไงต่อนี่เป็นฉากทัศน์ที่น่าระทึกทั้งนั้น

การเมืองมันเดินทางมาถึงจุดที่จะเป็นรอยต่อ
ว่ามันจะพลิกหน้าพลิกหลังกันยังไง
แล้วสถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไงต่อ

ถ้าสมมุติมีคนเสนอชื่อพลเอกประวิตร

แล้วก็ได้เสียงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดของสส
ก็ได้เกินครึ่งของสองสภา เป็นนายกได้ แต่ว่าเป็นนายกที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ประเด็นนี้เนี่ยข่าวมันลอยมาให้ตื่นเต้นหวาดเสียว แต่ถ้าย้อนกลับไปฟังที่ร้อยเอกธรรมนัสพูด
บอกว่าฉากนี้จะไม่มีไม่เกิด ไม่มีทางเป็นไปได้
ย้อนกลับไปที่คุณอนุทิน ภูมิใจไทยจะไม่ยอมร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ฉะนั้นที่ปล่อยข่าวมาให้ตื่นเต้นว่าจะเสนอชื่อพลเอกประวิตร แข่งเป็นนายก
เพื่อเอาเสียงสว มาให้ผ่านเกินครึ่ง ยังเป็นไปไม่ได้
ผลเอกประวิทย์จะเป็นนายกได้ก็ต่อเมื่อ มีการจัดสูตรรัฐบาลกัน
ใหม่ แล้วถึงเวลานั้น ก็จะมีการผสมพันธุ์ข้ามขั้วโอกาสของพลเอกประวิตร
จะมาก็มาตรงนั้น นี่คือความเป็นไปที่จะเกิดขึ้น ใครจะยอมรับไม่ได้
ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่ากำลังจะบอกให้ฟังว่า
โอกาสและความเป็นไป มันกำลังเกิดขึ้นเป็นไปได้ แฟนๆรายการ
ขีดเส้นใต้ถามว่าเอาละที่พรรคก้าวไกล ไปยื่นประธานสภาเพื่อให้บรรจุ
วาระเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐมนูล แก้โดย แก้มาตราสองเจ็ด
คือไม่ให้สวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเลือกนายกให้การเลือกนายกเป็นอำนาจ
หน้าที่ของสอสอเท่านั้น ตอบว่ายากครับ

ก็เลยเที่ยวเขียนล็อกซ้ายล็อกขวาไว้หมด
เช่น เขียนล็อกไว้ว่า ถ้าจะแก้ได้
ต้องได้ความเสียงเห็นชอบจากสวหนึ่งในสาม แปดสิบ
เสียง คราวที่แล้วก็ยื่นกันมา
แล้วพอถึงลงคะแนนเสียงปรากฏว่าผ่านไม่ได้

กว่าเสียงเท่านั้น ที่จะให้แก้รัฐธรรมนูญมาตรานี้ แล้ว
คราวนี้จะไปอาศัยที่ไหน ตั้งแปดสิบสี่เสียง เท่านั้นยังไม่พอ
ครับ ความยุ่งยากของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือว่า คนเขียน
รัฐมนูลเขาต้องการให้การเห็นด้วยในการรัฐมนูลเห็น
ด้วยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็เลยไปเขียนล็อกเอาไว้
ว่า ในเสียงที่เห็นชอบนั้นต้องมาจากเสียงฝ่ายค้าน
ของจำนวนสสทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนั้นคำถามก็
คือว่าเอาแล้วตอนนี้ ยังไม่ชัดว่าใครเป็นฝ่ายค้านใคร
เป็นฝ่ายรัฐบาล แล้วจะรู้ได้ยังไงว่า ต้องมีเสียงสสฝ่าย
ค้านเห็นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นทั้งสองเรื่องนี้ บอกได้เลยว่า
การแก้รัฐมนูลเอาเร็วๆ เพื่อที่จะกันไม่ให้สวมามี
ส่วนเลือกนายก ยากครับ ยากฝันกลางวัน ยื่นไปอย่างนั้นแหละ
คุณภูมิธรรมเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ ว่า พรรคได้ยื่นแก้ไข
มาแล้วสองครั้งโดยไม่ผ่านพิจารณาแล้วตอนนั้นพรรคก้าวไกล
ก็งดออกเสียง พูดง่ายๆว่าอย่าไปหวังลมลมแรงแรง นี่คือ
ความเป็นไปของการเมืองปิดท้าย วันนี้มีข่าวดีจากกระทรวง
พาณิชย์มาปิดท้ายหน่อยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กระทรวงพาณิชย์
ได้จัดโครงการสำคัญที่มีประโยชน์ต่อเกษตรกรชาวสวนผลไม้
ซึ่งต้องฟังไว้ เขาจัดโครงการประชาสัมพันธ์ผลไม้ไทย
โดยได้ผลิตเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่อง
ประเทศไทยมหานครผลไม้ไทย
เพื่อให้ผู้ชมทั่วโลก ได้รับรู้ว่า
ถ้าจะคิดถึงผลไม้ต้องคิดถึงประเทศไทย
โดยเฉพาะผลไม้เมืองร้อน
เพราะไม่มีดินแดนไหนในโลกนี้ที่อุดมสมบูรณ์
ผลไม้เมืองร้อนเท่าประเทศไทยโดยเฉพาะทุเรียน
ที่เป็นราชาผลไม้เมืองร้อน
เป็นผลไม้เศรษฐกิจสำคัญที่โด่งดังไปทั่วโลก

ซึ่งถ้าดูตามตัวเลขเราส่งออกทุเรียนไปจีนเรา
แสนตันต่อปีทำเงินเข้าประเทศได้กว่า
แสนล้านบาทต่อปี เป็นตัวเลขที่น่าพอใจครับ
ฉะนั้นในท่ามกลางความกังวลเรื่องการเมือง
ก็เอาข่าวดีๆสำหรับ พี่น้องชาวเกษตรกรมาฝาก
ปิดท้ายรายการครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ